แล้วก็เจอน้องดิ่งเดินวนหลายรอบ
เดินคนเดียวตอนที่ป้าถาม
แล้วก็ถามว่าน้องดิ้งเดินหาใคร
น้องชมพู่หาย

แสดงว่าไม่ใช่เก้าโมง
เพราะว่าตอนที่ป้าถามยังไม่ถึงเก้าโมง
แต่แสดงว่าตอนที่ป้าถามยังไม่ถึงก้าวโมง

เมไดแงปี
รักษาระกับพวกแก

ตอนนั้นแม่ก็ไม่ได้ฟันทงว่า หายตอน เก้าโมงแต่ว่า แม่เห็นน้องดิ้งเดินตามน่ะไม่ใช่เก้าโมง สองโมงกว่าแล้ว
ยังไงหลักฐานอะไรที่มันทำให้แบบว่าแม่มั่นใจในขนาดนี้ครับ
คือสองโมงแล้วก็ป้าก็ ทำกับข้าวกิน กินข้าวกินอะไรประมาณยี่สิบกว่านาที

คือไม่ได้เช็คนาฬิกาอีก เช็คแต่ตอนเข้ากับเวลากินข้าว
ดูว่า เออ พระใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ ไม่ไปหรอกก็เลยกินข้าวเสร็จ
ก็น้องเจ๋งน้องคะนึงดิ้นโทรศัพท์คือรำคาญก็เลยออกมานอนเป
ใช่ หนวกหู ก็เลยโทรหาเพื่อนว่าแกไปวัดไหมวันนี้ ไปกี่คน ประมาณกี่คน
ฉันก็อยากไปวัดนั้น วัดที่กกตูม ใช่ แล้วก็เจอน้องดิ่งเดินวน หลายรอบ
ก็เลยเดินคนเดียวตอนที่ป้าถาม แล้วก็ถามว่าน้องดิ้งเดินหาใคร
น้องชมพู่หาย หายนานหรือยัง หาหานานหรือยัง นานแล้ว
แสดงว่าไม่ใช่เก้าโมง เพราะว่าตอนที่ป้าถามยังไม่ถึงเก้าโมง
ตอนนั้น แม่มานั่งอยู่เนี่ยแล้วแม่คุยโทรศัพท์กี่ประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณ สองนาทีสามนาทีเอง สองนาทีสามนาที ซึ่งแม่ออกมาอยู่ตรงนี้ประมาณเก้าโมงครึ่งถูกไหมครับ
ไม่ใช่ ใช่แปดโมงยี่สิบกว่านาที แปดโมงครึ่ง
แต่ว่าคุยโทรศัพท์เรื่อยๆไปก็เห็นน้องลิงเดินผ่าน ใช่ เห็นน้องลิงเดินผ่านแล้ว
เราเห็นพวกแก๊งจำปาไหม ตอนนั้นแก๊งจำปายังไม่ลงมา ยังอยู่ข้างบนอยู่ ครับ ครับ
น้องดิ้งเดินคนเดียว คือสองรอบสามรอบ เดินไปสุดมากหรือเดินไปหรือเดินยังไง เดิน
เดินแบบรีบเลยล่ะ วบวบวบวบเลย แต่ รอบรอบรอบที่สามป้าถาม
รอบที่สามก็ไปนานนะ เกือบสองนาทีถึงได้กลับขึ้นมา
แต่ป้าก็เดินขึ้นมาแล้วก็น้องดิ้งว่าไปบ้าน บ้านป้าแตน รอบที่รอบที่สาม

ก็นาน ถึงได้กลับขึ้นไปแล้วก็ป้าก็ไม่ได้ตามไปทันทีนะ
อีกนาน ไปชาร์จแบตโทรศัพท์ แล้วก็ค่อยเดิน เดินก็ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่
เพราะว่า เดินขึ้นไปข้างโน้นเลยเลยดูนาฬิกา อืมเพิ่งเก้าโมงเอง
มันหายประมาณกี่โมง น้องดิ้งไม่รู้ น้องดิ้งพูดว่าอะไรน้องเล่นอยู่ตรงไหน
น้องดิ้ง เล่นอยู่ตรงนี้ ใช่ น้องดิ้งก็ชี้ให้ดูก็เลยเห็นแมคโครอยู่ตรงนั้น
กระป๋องกระแปงอยู่ตรงนั้น เออไม่ไปไหนหรอกเด็กไม่ไปไหนหรอก
เด็กอาจจะไปหลับที่ส้วม หรืออาบน้ำที่รังที่ที่นอนที่อะไรแถวนี้ล่ะ
ก็เลยไปหาไม่ได้สนใจเรื่องแมคโครแมคคาอะไรเลย ก็เลยหาไปเรื่อยๆเลย
จนเจอศพแล้วก็เจอข่าว ไม่รู้มันไปโผล่ได้ไง
วิ่งเป็นโรงแรมนี้ก็จะรู้ได้ว่ามันเป็นการให้พลัฒน์ไลน์
แต่มันก็ไม่มีจำนวนขนาดเรางั้นกระแปไปให้มันมีผู้โชคดี

โปรดติดตามตอนต่อไป